วันนี้พาคุณผู้ชมลงไปที่ทะเลอันดามันกันหน่อยค่ะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้มีการเปิดการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ
โดยเฉพาะพื้นที่อุทยานทางฝั่งทะเลอันดามันนะคะ
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ท่านระบุว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ร่วมกับภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
เปิดการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทางทะเลฝั่งอันดามัน
โดยเฉพาะบริเวณอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา

แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นด้วยนะคะ
โดยอุทยานแห่งชาติทางทะเลฝั่งอันดามัน
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนนี้มีหกแห่งด้วยกัน
ก็คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง

อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ

อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตัวทางด้านของเขาลำปีท้ายเหมือง
และก็อุทยานแห่งชาติสิรินาถ
นี่คือ หก แห่งนะคะที่มีการถูกเสนอชื่อ
เพื่อให้เป็นแหล่งมรดกทางธรรมชาติแห่งใหม่ของไทยต่อไปด้วย
ทั้งนี้นะคะกรมอุทยานได้มีการออกมาตรการในการรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ
เพื่อเป็นการเที่ยวทางทะเลอย่างไม่ทำลายธรรมชาติ
แล้วก็ไม่ให้ระบบนิเวศทางทะเลเสียหายนะคะ
ก็เลยมีแนวทางสำคัญเลยนะคะ
คืออย่างแรกเลยอาจจะมีการปิดการท่องเที่ยวเพื่อให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัว
หรือว่ามีการปรับปรุงตัวเอง
ในขณะเดียวกันมีการควบคุมแล้วก็จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว
ควบคุมความเร็วแล้วก็การใช้เสี่ยงของยานพาหนะ
มีการกำชับนักท่องเที่ยวให้ปฏิบัติตามข้อห้ามในอุทยานแห่งชาติ
เพื่อให้การท่องเที่ยวในฝั่งทะเลอันดามันทั้งหมดยั่งยืน
แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลต่อไปด้วยนะคะ